ถ้าหากว่าใครไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะให้กลับมาทำมาหากิน
ยิ่งเฉพาะช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหมคะ
บางคนบอกทำงานเดียวไม่ได้ต้องสองจ๊อปสามจ๊อป
ไม่ใช่แค่เรานะคะเจ้าตัวนี้ก็รับสองจ๊อปค่ะ
รถมาข้างบ้านนะถ้าไม่อยู่มันก็จะมานั่งรอกูอยู่ตรงเนี้ย
เหมือนมันต้องรอกลับมาก่อนรออนุญาตถึงจะเข้ามาบ้าน
แต่มันเข้ามาก็ไม่เคยอนุญาตมันนะ เออเขาบอกว่ามันรับงานสองบ้าน
ก็ดีใจแต่ดูเห็นมารับอยู่สองงาน
งานกินกับงานนอน งานกินกับงานนอน งานกินกับงานนอน
โจรมามึงไปไหมเนี่ย
แหม เจ้าสุนัขตัวนี้ รับจ๊อปสองงาน
รับดูแลสองบ้านแล้วสองงานหลักที่ทำคือก็คือ
กินกับนอนทำอยู่สองอย่างนี้
แล้วทำสองบ้านด้วยคิดดูกำไรเน้นเลยอะ
มันอาจจะกินบ้านหนึ่งแล้วไปนอนอีกบ้านหนึ่งใช่ไหม
หรือกินบ้านนี้แล้วไปนอนอีกบ้านนั้น หรือกินบ้านนั้นแล้วมานอนบ้านนี้
ค่ะมันทั้งกินทั้งนอนทั้งสองบ้านเลยค่ะ
ใช้สิทธิ์เต็มเลยค่ะ เออ โอเบิ้ลเลย สองหลังเหรอ
ทำไมอะ คงเห็นว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
คำถามคือ เฝ้าบ้าน ให้แล้ว โจรโจรเห็นแล้วกลัวไหม ถ้อยทีถ้อย อาศัยอืม
โจรไม่กลัวค่ะตอนนี้ก็ปล่อยให้โจรเข้าบ้านตามสบายเลย นอนอยู่ คือ เดี๋ยวก่อน